ก่อนจะดูกรูไม่กลัวมึง
นะครับ ดูบรรยากาศยิ้มๆก่อน
ผมไม่ได้พูดนะเมื่อกี้เมื่อกี้คือผมผม
เอาคำพูดของคุณพิธาที่ปลาใสมาพูด

นี่แหละนี่แหละคุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้ก่อน

คุณพิธาเนี่ยครับโอ้โหโชว์
เป็นการไปหาเสียงนะครับ
ทำหลายอย่างเลยนะครับมีการเอาขา
ไถไปบนพื้นก่อนแล้วก็คล่อมขึ้นบนเบาะนะครับ
เป็นการปั่นสไตล์โบราณเหรอปั่นจักรยานเหรอ

นี่คือการลงพื้นที่ชุมชนเก่าปากน้ำประแสจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ

ไม่ใช่แค่ปั่นจักรยานเท่านั้นแต่คุณพิธา
แล้วคุณโยพงศธรสอนเพชรนริน
เบอร์หนึ่งยังนั่งรถสามล้อพ่วงเหรอ
นั่งรถสามล้อพ่วงข้างทักทายนะครับกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับ
แล้วก็มีการขึ้นปลาใสนะครับ

คุณพิธาปราศัยแบบจัดเต็มพร้อมหรือยังล่ะพร้อมหรือยัง
ขอคะแนนเสียงชาวระยองไปด้วย
ให้เลือกก้าวไกลให้กาก้าวไกล

ก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย การเดินทางกลับประเทศไทยของนะครับนายทักษิณชินวัตรวันพรุ่งนี้ว่าการกลับประเทศเป็นสิทธิอันชอบธรรมนะครับแล้วก็ผู้ลี้ภัยทางการเมือง
กลัวนะครับก็นี่นะฮะผู้สนับสนุนก็มาต้อนรับเป็นจำนวนมาก
เอาการเลือกตั้งซ่อมเขตสามนี่นะฮะไม่ได้มีก้าวไกลเขาลงคนเดียวนะ
ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็ส่งเหมือนกันคุณผู้ชม
สมัครผู้ว่ากทมก็ไปช่วยคุณหมอบัญญัติเจต นจันทร์ครับ ค่ะ
ผู้สมัครสอสอพักประชาธิปัตย์ที่จะมา ลงแข่งด้วย

แล้วก็บอกว่าเป็นคนในพื้นที่โดยฝั่งประชาธิปัตย
เขาก็ยืนยันว่าพักเขายืนหยัดเรื่องการไม่แก้มาตราร้อยสิบ
สองนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะการเลือกตั้งซ่อมที่ระยองวันที่ สิบ กันยา